คนไทยไม่ค่อยรู้ ว่าเราเหลือปลาทูของเราน้อยลงมากแล้ว
ปลาทูที่เรากินอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ปลาทูไทย
ปัจจุบันนี้ก็โป๊ะปลาทูนี่มันหมดไปแล้วจากสมุทรสงคราม
มองได้ว่าปลาทูที่อร่อยที่สุดของประเทศไทย น่าจะหากินได้ยาก

เมื่อก่อนนี้ ปลาเนี้ย ถูก และ สวยอืม
ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ตอนนี้ต้องไปเอาปลานอกเข้ามา
ปกติก่อนนี้เวลาหน้าปลาเนี่ย จะเข้ามาปลาหน้าอ่าวเนี่ยจะอร่อยมาก
บางทีก็มาจากอินเดียมั่งบางทีก็มาจากเอ่อ ไอ้ปากีมั่ง
ปลาโป๊ะนี่มันก็ออกไปแค่สี่ห้าชั่วโมงก็เข้าฝั่ง
ใช่ใช่อร่อยฝ่าปลาเป้ามันจะอร่อยฝ่ามันจะมันฝ่า

ก็ผมก็เลยสืบทอดมาจากพ่อแม่

ไปอยู่ไกลบ้าน
ก็โป๊ปลาทูนี่มันก็อยู่ใกล้บ้านเราแล้วก็

ก็ไม่เลยได้ทำโป๊ต่อมาจากพ่อแม่นะครับ
คนทะเลก็ชอบไปทะเลเป็นทะเลเป็นบ้านนะครับ

ก็จะชอบมากที่สุดก็คือตอนปลาทู
ที่มันวิ่งเข้าลงโป๊ะปะทู

จากไกลๆจนเข้าไปในอวนของเรา

ปลามันก็จะแตกซ่านเลาะ

ภาษาพื้นชาวประมงก็เรียกว่าปลามันเล้า
มันก็จะกระโดดขึ้นสูงจากน้ำประมาณคืบหรือศอก

ครับก็นี่ก็จะเป็นจำลองจากโป๊ะ ของจริงมา
มันจะมีวงเปาะปีกเปาะ ห้องรวง ซี่เฟือก

พวกนี้พวกพวกเห็นที่เป็นซี่ๆฟ้านนี่เขาเรียกฟ้าน
เพราะมีไว้สำหรับ ยก
ปีกนี่ก็จะ ปักห่างออกไปเพื่อที่
เวลาปลาลงมาแล้วกระทบปีกก็จะวิ่งตามปีกเข้ามาเนี่ยลูกโปเหลา
เวลาปลาเข้าไปแล้วเราก็ยกฟ้านหน้าขึ้นมา

พอฟันเสร็จเราก็นำเรือเข้าไปไล่ปลาต้อน
ต้อนปลาเสร็จก็มาคั้นมาจับปลาที่บริเวณแคบลง
ปลาโป๊ะที่ขึ้นชื่อของแม่กลองนี่ก็คือว่า
หน้าอ่าวแม่กลองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ดินโคลน
ปลาที่เข้ามาผ่านหน้าอ่าวของสมุทรสงครามหรือแม่กลองเนี่ย
มันจะรสชาติดีมาแต่มาตั้งแต่สมัยนานมาแล้วโบราณแล้วล่ะ
รุ่นปู่รุ่นย่าก็ปลาทูแม่กลองเนี่ยอาจจะมีชื่อมาก
เพราะปลามันกินอร่อยน่าจะเป็นเพราะสภาพพื้นที่

ปลาทูสมัยก่อนย่างย่างเตาถ่านเนี้ย
มันตกไปในเตาถ่านเนี่ยไฟลุกเลยครับ
ความมันขนาดนั้นมันมันตก
ที่เลิกทำอาชีพโป๊ะก็
ก็ใจหายเหมือนกันนะเพราะทำมาตั้งแต่เด็กๆ
ก่อนจะเลิกนี่ก็ทำใจตั้งนานฝ่าจะทำได้
ที่ทำไม่ไหวนี่ก็น่าจะเป็นเพราะเครื่องมือมัน
มันทันสมัยมากขึ้นธรรมชาติมันเปลี่ยนไปด้วย
พอเครื่องมือทันสมัยมากขึ้นเขาก็ไปทำเรือก็วิ่งไปหาปลา
ได้ดีกว่าดีกว่าที่โป๊ะอยู่กับที่ที่ไปไหนไม่ได้
น้อยที่สุดที่อยู่ไม่ได้ก็คือสักสามหลัวสองหลัวหลัวหนึ่งอะไรเงี้ย
หลัวนึงก็คือเข่งหนึ่ง เข่งหนึ่งก็ประมาณสามสิบห้าโล
เพราะนี่ถ้าหมดไปก็น่าใจหายก็น่าเสียดาย
เพราะมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ
ประกอบกับว่าถ้ามันจะสูญพันธุ์ไปก็ก็น่าเสียดายจริงๆ
โปรดติดตามตอนต่อไป